แต่ถ้าใครอยากจะเอฟรถของเล่นรถจำลองหรือว่ารถบังคับวิทยุ
อยากให้ดูเรื่องนี้คุณผู้ชมเป็นรถที่ดูแล้วแบบเหมือนจริงมากมากเลยค่ะ
จริงขนาดไหนไปดูกันเองเลย
นี่รถบรรทุกขนขนอะไรคะขนของมาแล ว เฮ้ย ขนมา เลย ขน้ อ้อย ขนหญ้าขนฟาง
มาสมบุกสมบันขนาดไหนก็มาได้เนี่ยเป็นรถบรรทุกแบบโบร่ำโบราณที่เราไม่เคยเห็นเลยนะ
แต่จะบอกว่านี่คือรถของเล่นนะคุณผู้ชมไม่ใช่รถจริงจริงอะ
ถ่ายให้มันใกล้ดูแบบมันยิ่งใหญ่ไงคะคุณชนะ
แต่ไม่ใช่มีแค่รถคันนี้คุณไปดูอันนี้รถอะไร
ไถนารถเกี่ยวข้าวรถ ไถหน้าดินใช่ไหมเนี่ยรถ
รถแบ็คโฮอู่มากมายสารพัด อยากให้คุณผู้ชมไปดูจริงๆนะคะ
ถ้าอยากจะดูเพิ่มเติมไปในติ๊กต๊อกเลยดิฉันจะบอกเลยนะ
ชื่อติ๊กต๊อกของเขาคือสวรรค์อันเดอร์สกอร์อาซี
ดิฉันไปดูแล้วเพลินมากขนาดเป็นผู้หญิงที่ไม่ได้สนใจพวกเรื่องเครื่องยนต์เครื่องจักรนะ
แต่ดูแล้วมันเพลินจริงอะ เอาจริงนะ
ย้อนวัยไปนะตอนผมสักประมาณสิบขวบนี่ผมต้องอ้อนคุณพ่อคุณแม่ให้ซื้อให้ผมแล้วแล้วผมจะต้องเล่นตักดินใช่ไหม ต้องมีอะต้องมี

ผู้ปกครองควรให้คำแนะนำนะคะ

คุณไถอย่างนี้อยู่ใช่ไหม ใช่ผมเล่นดินอย่างเงี้ยไถเล่นอย่างเงี้ย

กินดิน เอาไปดูเรื่องที่มีสาระต่อดีกว่าค่ะ กินดินครับ ก็ยังโตมาได้เป็นผู้เป็นคนนะ